แล้วแต่ว่าก่อนที่จะไปพาไปทานของกิน ให้คุณชนะกับ ยังไง
คุณผู้ชมทางบ้านพูดตามดิฉันก่อน กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา พูดว่า พูดเร็วไปเหมือนผู้ชมทางบ้านบอกว่า

ใบตองพูดอีกทีหนึ่งเร็วกว่านี้ด้วย กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวหิ้วหวีไป
เอาล่ะแต่พอแล้วไม่ต้องไปพูดตามน้องเขาหรอก

ไปที่จังหวัดขอนแก่นเขาบอกว่าที่นั่นมีส้มตำห้า
เมนูให้เลือกสรรเยอะจริง

และอีกที่หนึ่งที่จังหวัดสุรินนะครับ
ที่นั่นเขามีตำทีเด็ดก็คือตำกล้วยตาล
ปลายหวีเหี่ยวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
เอาล่ะทั้งสองจังหวัดจะเป็นอย่างไร

เสียงแตรดังสนั่นเรียกลูกค้ามาแต่ไกล
สำหรับส้มตำเดลิเวอรี่ของลุงสันติอมรสิน
หรือลุงสันอายุ ห้าสิบห้า ปี
ชาวตำบลเทนมีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
กับเมนูแซ่บเวอร์โดนใจ
คือตำกล้วยตานีที่ใส่สับปะรดลงไปด้วย
นำไปตำคลุกเคล้าเข้ากับเครื่องปรุงและส่วนผสม
ทั้งปลาร้าปูดองนึ่งสุก
อร่อยนัวจนต้องบอกต่อ
อย่างครกนี้ สามสิบ บาทเท่านั้นค่ะ

ฝาด ออกอมเปรี้ยว เผ็ดครับ
ลุงสันขายส้มตำแบบนี้มานานกว่า ยี่สิบ ปี

ทุกๆวันจะขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างคู่ใจ

มีทั้งตำมะละกอตำถั่วยำมะม่วงและลูกชิ้นทอด
ชาวบ้านพากันเรียกลุงสันเดริเวอรี่

ลุงสันบอกว่าลงทุนวันละ สองพัน บาท
หลังหักต้นทุนได้กำไรประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท
ก็อยู่ได้อย่างสบายเพราะไม่มีหนี้สินค่ะ
ไปต่อกันที่ร้านประเสียนตำแหลก
ตั้งอยู่ที่ริมถนนศรีจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ที่นี่มีเมนูส้มตำให้เลือกมากถึง ห้าร้อยสิบเก้า เมนู
เจ้าของร้านคือคุณพี่ประเสียนนาคประเวทคนนี้ค่ะ
ส้มตำมานานถึง ยี่สิบห้า ปี
เริ่มต้นจากการขายอาหารอีสานธรรมดา
แต่ด้วยความชอบกินส้มตำเป็นชีวิตจิตใจ
จึงเกิดความคิดเอาวัตถุดิบต่างมาดัดแปลงทำส้มตำ
ทั้งมะขาม ข่า ปลีกล้วย ถั่วพลู ส้มโออะอะอะเท่านั้นยังไม่พอนะคะ
แม้แต่ใบบัวบกและไข่มดแดงก็สามารถนำมาทำเป็นส้มตำได้
จากนั้นนำแต่ละอย่างมาประกอบกับอาหารทะเล
ทั้งหอยนิวซีแลนด์ปูม้าสดกุ้งทะเลกุ้งฝอยหอยแครง
จะได้ส้มตำรสเด็ดชนิดที่ว่ามีที่นี่ที่เดียว
ที่เป็นเมนูขายดีตอนนี้จะเป็นตำกุ้งสดตำถาดตำไทยไข่เค็ม
ตำตาตำใจตำชั้นในตำลืมไม่ลงตำสั่งนางค่ะ ตำ
ตำตาตำใจกับตำช้ำในนี่คืออะไรเหรอคะ?
ตำชุมในจะเอาใบบัวบกมาตำใส่ส้มตำด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็ตำสั่งนางจะเป็นผักชีฝรั่งมาใส่กับพวกส้มตำตำลาว
คล้ายๆตำลาวแต่จะอร่อยกว่า แล้วตำตำตำใจล่ะ
ตำตาตำใจจะเป็นผลไม้ที่หลากหลาย แล้วก็มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ทอดโรยหน้าค่ะ
สำหรับเมนูขึ้นชื่อต้องยกให้ตำแหลกผลไม้ประเภทของเปรี้ยว
ที่สามารถนำไปแช่เย็นเป็นผลไม้ดองยิ่งนานยิ่งอร่อย
พี่ประเสียนยังบอกอีกนะคะว่าการคิดเมนูต่างยังไม่หยุดเท่านี้นะจ๊ะ
เพราะยังคงมีไอเดียใหม่นำเสนอออกมาให้ลูกค้าได้เลือกสั่งและลิ้มลองต่อไปอีกเรื่อยๆ
อะอะอะไม่แน่นะคะ ในอนาคตอาจจะมีเมนูเพิ่มขึ้นนับพันเมนูก็เป็นได้

ลายไหลค่ะมีคุณผู้ชมชื่อคุณอะไรนะ คุณเปรม ส่งมาว่าอะไรคะ น้ำลายไหลด้วย โอ้เขาบอกว่า น้ำลายไหลไหลไหลไหลไหลไหล ชื่อคุณ

ยาวจริงแล้วก็น้ำลายไหลรอลิงเขาตามมาอีกล้านตัว
อ่านชื่อเนี่ยนะเหนื่อยบอกเลย
แต่ว่าไม่เหนื่อยเห็นคุณผู้ชมส่งมาแล้วก็สบายใจหายเหนื่อยกันไปส่งมาติชมกันได้นะคะ อย่างที่เนี่ย
พิธีกรชายจะผอมลงแต่ก่อนอ้วนมากหรือยังไง
ที่ฉันบอกแล้วว่าคุณยัดเมลอนใส่เสื้อมา

คือจอมันอาจจะนูนขึ้นมา
เป็นเลนวายเออประมาณนั้นไม่ได้อ้วน
เอาล่ะไปคุณผู้ชมค่ะทานส้มตำไปแล้ว

เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปทานร้านอาหารอิสลาม
ร้านนี้กันนะคะอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
ร้านนี้เขามีไอเดียเก๋ด้วยการนำกระทะใบใหญ่ห้าใบ
ที่เอาไว้ประกอบอาหารมาตั้งเอาไว้หน้าร้าน
คนแถวนั้นเนี่ยเขาเรียกร้านนี้กันว่าร้านห้ากระทะค่ะ

นี่ กระทะที่ใช้ประกอบอาหารจริงเลย

กระทะขนาดใหญ่หรือกระทะใบบัวทั้งห้าใบนะคะ
ที่ตั้งอยู่บนเตาถ่านบริเวณหน้าร้านอาหารอิสลาม
ชื่อร้านว่ากะเยาะเจ้าเก่าค่ะ
กลายเป็นสัญลักษณ์ของร้านนี้ไปแล้วนะคะ
โดยกระทะทั้งห้าใบนี้จะนำมาใช้เป็นอุปกรณ์ในการทำอาหาร
แล้วก็ยังใช้เป็นภาชนะแทนหม้ออีกด้วย
จนทำให้ลูกค้าแถวนั้นเขาเรียกกันติดปากว่าเนี่ยร้านห้ากระทะ
ผ่านไปผ่านมาถามได้เลยร้านห้ากระทะอยู่ไหนก็ตอบได้นะคะ
นางกะเยาะหมัดอาดำค่ะเจ้าของร้านวัยห้าสิบแปดปี
เล่าที่มาที่ไปของการนำกระทะใบบัวมาใช้
ว่ากระทะแบบนี้นะคะสามารถจุอาหารได้มากกว่าหม้อทั่วไป
จึงต้องการนำมาเป็นจุดขายแล้วก็จุดสังเกตของทางร้าน

โดยเฉพาะลูกค้าที่เดินทางมาจาก สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นเองค่ะ
คนสามจังหวัดมาก็ว่าเป็นสัญลักษณ์ ก็ได้มา ได้มารู้จักกันเพราะว่าที่อื่นไม่มี นั่นแหละ ถ้ามาเป็นกาต้านก็จะรู้ทันทีเลยว่าตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น เออ ครับ อ๋อก็คือให้เป็นสัญลักษณ์
ของร้านนี่เขาเรียกว่าร้านอะไรครับปกติเขาจะเรียกกัน เขาเรียกว่าร้านกายหน้าพิซีห้ากะห้ากะทะเขาเรียก ร้านห้าห้ากระทะ นี่เลยห้า
เขาเรียกกันว่าร้านห้ากระทะนี่แหละค่ะ

ห้ากระทะก็จะมีทั้งต้มแล้วก็แกงเลยนะคะ
ประกอบไปด้วยแกงแพะแกงเนื้อเนื้อต้มยอดชมวง
เครื่องในตัวเดียวอันเดียวช่อมาลีแล้วก็เอ็นวัว
ของทางร้านเลยนะคะที่ลูกค้านิยมรับประทานทั้งมาทานที่ร้านแล้วก็สั่งใส่ถุงกลับบ้านไปก็มีนะคะ
ส่วนเรื่องรสชาติโอ้โหบอกได้เลยว่าหายห่วงแล้วก็จัดเต็มแบบเนื้อเน้นทุกเมนู
ซึ่งแต่ละวันก็จะมีลูกค้าจำนวนมากแวะเวียนกันมาอุดหนุนตลอดทั้งวันเลยค่ะ
ร้านห้ากระทะนี้นะคะตั้งอยู่ริมถนนนิพัฒน์สงเคราะห์ฝั่งขาออกจากตัวเมืองหาดใหญ่ค่ะ
นับเป็นร้านที่ไม่เหมือนใครแล้วก็มีเพียงแห่งเดียวในอำเภอหาดใหญ่แน่นอน
โดยร้านจะเปิดขายตลอดทั้งวันและทุกวันปิดเฉพาะวันนี้ค่ะวันอาทิตย์

ก็วันอื่นก็ได้เปิดตั้งหกวันปิดวันอาทิตย์
วันนี้เราดูแล้ววันต่อไปเราก็จะได้ไปซื้อไปทานกันได้
ใจรอหน่อยนะวันพรุ่งนี้ไปทานกันได้
ค่ะ ส่วนที่ไม่ต้องรอเดี๋ยวไปได้เลยนะครับที่จังหวัดขอนแก่น
โอ้โหร้านนี้เขาให้แบบเต็มจาน
พูน เลยล่ะ ล้นเลยดีกว่า เออ เรียกได้ว่าพูนจานเลยดีกว่าคือมันกองเป็นภูเขาโ อ้โหใจดีใจดีพี่คนนี้
แล้วอีกอย่างเขาบอกว่าถ้าจ่ายพันเดียวทานฟรีทั้งปีเลยนะครับ
เหมาจ่ายค่ะ ใช่ เอา
เป็นไงล่ะ ถูกใจนักศึกษาล่ะนี่ไงมากันเพียบเลยทีเดียว เป็นโปรโมชั่น
จัดมาแต่ละจานเห็นไหม ตามนั้นเลยน้องใบตอง โอ้โฮ
เนี่ยข้าวอะไรมั้งเนี่ยข้าวไก่ทอดหมูทอด
กองกันอยู่บนจานเป็นภูเขาอะ ร้านนี้เขามีชื่อนะ
เดี๋ยวนะ อันนี้มี คือต้องขึ้นภูเขาไปกินนะสูงมาก
ชื่อก็นี่เลยพี่ยัดจัดให้
ชื่อร้าน ใช่ เขาอยู่ภายในศูนย์อาหารของศูนย์การค้า
ยูเซ็นเตอร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ถึงบอกไงว่าถูกใจนักศึกษาเมื่อสักครู่นี้ต้มเลือดหมู
เลือดมาเป็นก้อนครับโอ้โหเพียบจริง

หาข้าง อันนั้นหาเรื่องแล้ว
อันนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้ไม่ได้
ร้านนี้เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องความคุ้มค่าน้องใบตอง
เพราะว่าแต่ละเมนูทางร้านจัดให้แบบเน้นคูณจาน
อย่างที่เห็นเป็นภูเขาเหล่ากาเลยครับ
เป็น ขวัญใจของนักศึกษาและประชาชนอืม
เจ้าของร้านก็คือนายเอกชัยฉันทานไล
อายุ สามสิบห้า ปี ลูกค้าเขาเรียกว่าพี่ยัดครับ

เพราะว่าชอบยัดกับข้าวให้กับลูกค้าจนล้นจานเลยทีเดียว
นั่นคือที่มาของพี่ที่มาของชื่อพี่เขา

แล้วราคาราคาเป็นแบบไหนเยอะ
แบบนี้แพงหรือเปล่า โอ้โหไม่แพงอย่างที่คิดครับ ค่ะ
เริ่มต้นที่จานละ สามสิบห้า บาทไปจนถึง หนึ่งร้อย บาท
เห็นใหญ่อย่างนั้นถ้าเต็มที่ร้อยหนึ่งผมว่าก็คุ้มนะ
ก็คุ้มนะ ทานได้หลายคนอะเอางี้ดีกว่า
คือทานวันนี้อิ่มฟรีถึงปีหน้า นี่คือสโลแกน

ก่อนหน้านี้ครับพี่ยัดเนี่ยเป็นนุ่มโรงงาน

ฝีมือการทำอาหารถูกอกถูกใจลูกค้า
จากนั้นก็เริ่มศึกษาความต้องการของลูกค้า

และต้องการเรื่องของปริมาณอาหาร
พร้อมกับราคาที่ไม่แพงเกินไป
ไอเดียเมนูพี่ยัดจัดให้
มีทั้งข้าวหมูแดงข้าวหมูตุ๋นยำไก่แซ่บ
ไก่กรอบไก่ต้มและคอหมูย่าง

แต่ก่อนจะสั่งพี่ยัดมีคำเตือนมาฝาก

โลกสวยนะเน้นเลยว่าโลกสวยเนี่ย
แล้วก็กลัวอ้วนเนี่ยไม่ควรมาสั่งเลยผมจะบอกไว้ให้
แต่สายวัดป่าสายธุดงค์เนี่ยมาได้เลยถูกใจท่านแน่นอน

มีคุณผู้ชมส่งมาบอกว่าคุณอะไรนะเอ็มเจออฟใช่ไหม

ก็บางเวลา แต่มันก็ไม่ใช่ทุกครั้งนะ
กินหมดทุกวันแบบนี้ก็ไม่ไหวโอ้ยตาย

ใช่ครับสำหรับนักศึกษานะครับ
พี่ยัดก็บอกว่ามีอีกโปรโมชั่นเด็ด
เพียงแค่แสดงบัตรนักศึกษา
และชำระเงิน หนึ่งพัน บาทฟังให้ดี
ชำระเงินเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทพร้อมกับบัตรนักศึกษา
สามารถสั่งอาหารที่ร้านไปรับประทานฟรีทั้งปี

เออคุณนี่รู้เรื่องเมมเบอร์เนอะ
ก็เมมเบอร์เนี่ยมันก็ดีเหมาะสำหรับคนที่ไปบ่อย
แล้วก็ไปทานแบบยาวทั้งปีจ่ายทีเดียวคุ้ม
ง่ายเลยถ้าเกิดว่าหิวใส่ชุดศึกษามาหาพี่

ใส่ชุดนิสิตนักศึกษามาหาพี่

อันนี้ก็เหมือนกันถ้ามีบัตรนักศึกษา
บัตรนักเรียนนักศึกษาไปจ่ายเลยเหมาจ่ายฟรี

ไม่ฟรีแหละจะเรียกว่าฟรีก็ไม่ได้เป็นโปรเหมาจ่ายของทางร้านก็แล้วกันครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมเรื่องราวของของกินยังไม่หมดนะคะมาจัดเต็มกันเลย
นี่ว่าพูนจานแล้วใช่ไหมเรายัดข่าวให้คุณแบบ แน่นกว่าอาหารอีก
มีอีกแต่ว่าไม่ต้องพูนจานอะไรมากมายทานแค่
พออิ่มก็แล้วกันนะ สำหรับเมนูผัดไทย เป็น เมนูที่หลายๆคนชื่นชอบมากนะคะเดี๋ยวพาไปชิมผัดไทยโบราณเขาวงจังหวัดลพบุรีค่ะคุณผู้ชมค่ะร้านนี้เขามีไอเดียในการทำผัดไทยยังไงให้มันดู โอ้ยพออิ่มพอ โอ้อันนี้ชอบ มาก ครับ
ประยุกต์ร่วมสมัยน่ากินนะติดตามกันได้กับคุณระวีการแก้ววิจิตรในช่วงของตลอดกินค่ะ
ตลอดกินวันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีค่ะ
พามาลองรับประทานเมนูผัดไทยโบราณ แต่ผัดไทยโบราณร้านนี้ว่ากันว่าไม่ธรรมดา
เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะว่าความไม่ธรรมดานั้นจะเด็ดขนาดไหนตามมาดูกันเลยค่ะ
แม้คุณผู้ชมคะความไม่ธรรมดาของผัดไทยร้านนี้คงหนีไม่พ้นวัตถุดิบเรียกน้ำย่อยเหล่านี้
ที่มีทั้งไข่เป็ดใบใหญ่ กุ้งตัวอ้วนๆ หรือจะเป็นหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์
และปลาหมึกตัวย้ายใหญ่แบบนี้
นอกจากนี้ยังมีเครื่องเคียงที่ขาดไม่ได้
ไม่ว่าจะเป็นแคปหมูถั่วลิสงคั่ว
มะม่วงขูดเป็นเส้นและเกี่ยวทอดกรอบ
แต่ตอนนี้อยากรู้แล้วล่ะค่ะว่า
ก่อนจะเป็นผัดไทยรสเด็ดให้เราได้รับประทานกัน
กลเม็ดเคล็ดลับจะเป็นอย่างไร
มาดูขั้นตอนการทำกันเลยกับแม่ครัวมือหนึ่งของร้านนี้
ที่จะโชว์การผัดไทยให้ดูกันแบบสด
อันดับแรกนำกระทะตั้งไฟให้ร้อน
จากนั้นนำเส้นผัดไทยที่ผ่านการคลุกเคล้าน้ำปรุง
สูตรเฉพาะของทางร้านลงไปผัดในน้ำมัน
ให้พอคลุกคลิกค่ะผัดจนเส้นสุกพักไว้
แล้วนำไข่เป็ดใส่ลงไปในกระทะเกลี่ยให้เป็นแผ่นแบบนี้
พอไข่เริ่มสุกก็ใส่ใบกุยช่ายและถั่วงอก

จากนั้นก็ตักใส่จานตกแต่งด้วยถั่วงอกใบกุยช่าย
มะนาว มะม่วงขูด ตามด้วยถั่วลิสงป่นที่ทางร้านคั่วเอง
ต่อด้วยใบบัวบกเกี้ยวทอดกรอบและแคปหมูค่ะ
มาถึงขั้นตอนสำคัญก็คือการนำปลาหมึกต้มสุก
พระเอกของจานกุ้งแม่น้ำทอดกรอบ
และหอยแมลงผู้นิวซีแลนด์ต้มสุกลงไปในจานผัดไทย
พร้อมนำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดของทางร้าน
เท่านั้นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณพี่บอยนะคะ
เจ้าของร้านผัดไทยโบราณเขาวงจังหวัดลพบุรีค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันค่ะว่าอะไรที่เด็ดแล้วก็อร่อยที่สุดในร้านนี้

ไฮไลท์ของร้านนี้เลยค่ะ จะเป็นจานไหนคะพี่?

เป็นผัดผัดไทยทะเลรวมค่ะ

ทำไมถึงมีผัดไทยทะเลคะที่แตกต่างจากร้านทั่วไป
ก็คือลพบุรีเนี่ยจะไกลทะเลใช่ไหมคะ เราก็อยากจะให้ชาวลพบุรีของเราอะ
ได้ทานอาหารทะเลบ้างที่ราคาย่อมเยาอะค่ะไม่แพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

บาท ค่ะ มีอะไรบ้างคะในในจาน
จานนี้ก็จะมีปลาหมึกหนึ่งตัวนะคะ หอยนิวซีแลนด์แล้วก็กุ้งค่ะ
ผัดไทยของร้านพี่เองอะค่ะที่แตกต่างจากร้านทั่วไป
พี่คิดว่ามันมีแตกต่างยังไงแล้วก็อยู่ที่ตรงไหนคะ

เส้นเราจะใส เด้งและเหนียวนุ่มอะค่ะ นุ่มหนึบๆอะค่ะ
เพราะเราผัดด้วยน้ำมะขามกับ น้ำตาลปี๊บอะค่ะ
ที่เราเคี่ยวแล้วเรียบร้อยอะค่ะ
คนก็ทานกันเยอะแล้วเราก็หาผัดไทยที่มันมีกิมมิกอะไรแปลกๆ
เพื่อที่ให้ลูกค้าได้แบบเปลี่ยนรสชาติบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
จากไอเดียการดัดแปลงเมนูผัดไทยให้มีรสชาติที่แตกต่างแล้ว
เจ้าของร้านยังคิดค้นให้มีเครื่องเคียงรับประทานคู่กับผัดไทย
ก็เพราะต้องการให้ความกรุบกรอบของแคบหมูและเกี้ยวทอด
ตัดกับรสชาติของผัดไทยนั่นเองค่ะ
ทำให้ผัดไทยร้านนี้ขายดิบขายดีมานานกว่า หก ปีแล้ว
ใครที่ผ่านไปมาต้องแวะเข้าไปอุดหนุน
อย่างลูกค้าคนนี้บอกว่าเดินทางมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เพื่อมาลองชิมผัดไทยร้านนี้เป็นครั้งแรก
แล้วก็ประทับใจในรสชาติมากเลยล่ะค่ะ
เป็นเส้นเส้นใหญ่เส้นนะครับเนี่ย

ก็โอเคครับ ก็เข้ากันดีครับ
ไอ้พวกแคบหมูผมก็ชอบอยู่ด้วย
ก็ประทับใจครับวันนี้มาครั้งแรกเหมือนกัน

อกจากนี้ยังมีเมนูผัดไทยหมูกรอบชิ้นโต
ผัดไทยหอยนังรมโรยหน้าด้วยหอมเจียว
ผัดไทยสเต็กหมูและเมนูเส้นอย่างก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลน้ำข้น
และก๋วยเตี๋ยวต้มยำน่องไก่น้ำข้น
ให้ลูกค้าได้เลือกรับประทานกันด้วยค่ะ
ในราคาเริ่มต้นจานละ ห้าสิบถึงแปดสิบ บาทเท่านั้น
ใครที่ผ่านไปท่องเที่ยวเขาวงพระจันทร์จังหวัดลบบุรี
ก็อย่าลืมแวะรับประทานผัดไทยโบราณเขาวงที่ร้านนี้กันนะคะ
ไปร้านนี้ถูกใจคนรักเส้นแน่นอน
ใช่แล้วโดยเฉพาะเมนูเส้นที่มีอาหารทะเลแบบเนื้อเน้นอย่างนี้
คุณผู้ชมส่งมาด้วยว่าปลาหมึกมาเป็นตัวเลย
ไม่ได้มาตัวเดียวมากันเพียบ
เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้า
มีอีกหลายเรื่องราวให้ได้ติดตามกันครับ ค่ะ